คือวันนี้ผมเห็นภาพแล้วก็ตกอกตกใจนะครับเพราะว่ามีรถแบ็คโฮเนี่ย
ไปรื้อกำแพงบ้าน แล้วข้างในเนี่ยมีบ้านหลังใหญ่อยู่ ค่ะ
เป็นบ้านที่ถูกเวรคืนค่ะแล้วก็บ้านราคาไม่ใช่น้อยนะคะ
คือชาวบ้านบอกว่าทางการรถไฟเนี่ยเขาขอเวียนคืนที่ดิน
เพียงแต่ว่าในมุมชาวบ้านนะเขาบอกเขายังตกลงเรื่องราคากันได้
ไม่เสร็จสับเรียบร้อย ได้ มาส่วนหนึ่งแต่มันยังไม่พอ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่เขารื้อบ้านกันนะครับ
ที่ชาวบ้านเขาเขามาประท้วงให้หยุดกันเนี่ย
เขาบอกเขาซื้อมาสี่ห้าล้าน เขาได้ค่าเวียนคืน ค่ะ
ล้านเดียวมันจะไปพอได้ยังไง แล้วบ้านก็โอ้โห
ยังติดแบงค์กันอยู่อย่างนี้ เงินล้านหนึ่ง
เอาไปโปะแบงค์ยังแทบไม่หมดหรือหมดก็เหลือแค่ไม่กี่แสน

นี่สุดท้ายความจริงเขาตั้งใจรื้อหมดนะฮะ

วันนี้เลยหยุดแค่กำแพงก่อนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ในพื้นที่หมู่บ้านประชาศุกร์หมู่ห้า
ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเอารถแบ็คโฮมา

เพื่อจะเข้าไปรื้อถอนบ้านด้านใน

มีอยู่แปดหลังคาเรือนนะฮะ
มูลค่าหลังนึงเนี่ยเขาบอกว่า ห้าถึงสิบสี่ ล้าน
เพราะบางบ้านเขาต่อเติมด้วยนะฮะ
หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในเขตการเวียนคืนที่นะครับ
เพื่อเอาไปสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อสามสนามบิน
ชาวบ้านก็เนี่ยฮะมาประท้วงไม่ยอมนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจยุติการรื้อชั่วคราวไว้ก่อน

หนึ่งในเจ้าของบ้านที่ถูกเวียนคืนนะครับชื่อคุณธีรพัฒน์อายุยี่สิบแปดปี บอกว่าเจ้าของบ้าน
ทั้งแปดหลังตอนนี้ เดือดร้อนหนักมากเพราะเงินที่การรถไฟให้มาเนี่ย อ๋อครับ
ตอนนี้ให้มาก้อนแรกเนี่ยไม่พอจะไปหาที่อยู่ใหม่
เนื่องจากราคาค่าเวียนคืนที่ให้มา มันถูกกว่าราคาของบ้าน
ถ้าเอาเงินก้อนที่ได้มาไปปิดแบงค์เพราะทุกคนเนี่ยต้องกู้แบงค์มาซื้อบ้านอยู่แล้ว
บางคนเหลือเงินแค่ไม่กี่แสน แล้วถ้าให้ไปซื้อบ้านหลังใหม่เอาแบบนี้เลยนะ
ขนาดเหมือนเดิมที่ดินเหมือนเดิมหรือเอาใกล้ๆแบบเดิมก็ได้

สมัยนี้ราคามันก็สูงขึ้นไปเรื่อยอะค่ะ
เขาซื้อมาหลายปีแล้วถ้าไปซื้อขนาดนี้บ้านหลังขนาดนี้ที่ดินแบบนี้
ราคามันมากกว่าเดิม หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะให้เขาทำยังไง
เขาบอกเขาเจรจากับการรถไฟมาหลายรอบแล้วนะฮะ
ก็ได้เพียงแค่คำแนะนำก็คือเวียนคืนแล้วมีค่าเยียวยาไปแล้ว
ถ้าไม่พอใจให้ไปอุทธรณ์เอา

พออุทธรณ์แล้วบางทีเขาก็ให้จ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มมาก็จ่ายแสนสองแสนบาท
ยังไงก็ไม่พอ การรถไฟเขาก็ยังยืนยันว่าจะเวียนคืนที่ดิน
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงกันแล้ว
ถ้าเกิดจะเอาอย่างนั้นจริงไม่แคล้วต้องกลายเป็นคนไร้บ้านนะฮะ
ก็เลยออกมาขอความเห็นใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยทบทวนเรื่องนี้ให้หน่อย
ถ้าเขาทุบบ้านเราใช่ไหมครับก็เป็นคนไร้บ้านครับ
อันนี้ก็พูดตรงนะเพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะไปหาบ้านในราคาราคาเท่านี้ได้
ขอความเห็นใจขอความกรุณาพวกเราไม่ได้อยากที่จะได้เงินแบบโหสิบล้านยี่สิบล้านเวรคืนต้องคุ้มต้องกำไร
ขอแค่เราครับมีเงินเพียงพอไปอยู่บ้านนะครับ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับที่เดิมได้แค่นั้นครับ ยังไงเรายอมไปแน่นอน
เดี๋ยวขอดูภาพที่เขาโชว์บ้านของเขาหน่อย เมื่อสักครู่นี้ด้านในหมู่บ้านนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่านี่เวียนคืนมาแล้ว ตอนนี้ได้มาล้านเดียวคุณเขียนมาสอน ค่ะ

งานบริหารงานทั่วไปแปดของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เป็นคณะทำงานเพื่อดำเนินการเวียนคืนที่ดินของรอฟท.
นี่ฮะ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
รถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมสนามบินตรงนี้เนี่ย
ก่อนที่จะเข้ามาทำการลื้อถอนเพื่อเวียนคืนที่ตรงนี้ ได้แจ้ง ติดใบประกาศในหมู่บ้านมาเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจำเป็นต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกเพื่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อสามสนามบิน
เจ้าของบ้านทั้งแปดหลัง พยายามร้องขอต่อเจ้าหน้าที่ให้ขยายเวลาการรื้อถอนออกไปก่อน
ซึ่งก็พยายามเจรจากันมาหลายรอบแล้วก็จ่ายค่าทดแทนบางส่วนเพิ่มเติมให้ไปบ้างแล้ว
แต่ทางการรถไฟเองก็จำเป็นต้องเร่งส่งมอบพื้นที่ให้กับเอกชนคู่สัญญาเหมือนกัน
ไม่อย่างนั้นการรถไฟก็ถูกปรับเหมือนกัน ถามว่าเอาแล้วจะเอายังไงต่อ
ทางเจ้าหน้าที่การรถไฟบอกว่าถ้าชาวบ้านยังไม่ยอม
ยังไงเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าก็ต้องปฏิบัติการตามกฎหมาย
แจ้ง ก่อนที่เราจะมาลื้อถอนเนี่ย
เราได้แจ้ง แจ้งแจ้งให้ผู้ถูกเวรคืนหรือถอนไปประมาณ
สี่ สามถึงห้า ห้าครั้งนะครับแล้วก็เราก็ได้ไปปิดประกาศ
การลื้อถอนเมื่อวันที่สิบสี่กุมภา
ก็คือผมก็ต้องดำเนินการตามพรบเวียนคืนนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เพราะว่าเอ่อเมื่อ
คือถ้าถ้าผมไม่ปฏิบัติตามก็เงินกับละเว้น
เจ้าหน้าที่การรถไฟก็เลยบอกว่าก็เขาถูกกดดันมาจากบริษัทเอกชน
ที่เป็นคู่สัญญาในการก่อสร้างไงเขาก็ต้องคืนพื้นที่ให้ตามที่กำหนดเอาไว้
ถ้าเขาคืนพื้นที่ให้ไม่ได้เขาก็โดนปรับ
คือเขาก็ในฐานะของเจ้าหน้าที่หน้างานใช่ไหม
ซึ่งผมว่ามันต้องเอาสัญญามานั่งดูกันนะ
ตอนที่จะเวียนคืนที่ดินได้ทำการชดเชยเยียวยากันแบบไหนอย่างไร
ที่ชาวบ้านบอกไว้กับที่การรถไฟบอกไว้

ค่ะเรื่องมูลค่าการเวรคืนตรงนี้สำคัญนะคะ
ถ้ามันคุ้มค่าประชาชนก็พร้อมแหละที่จะให้เวรคืน
เพื่ออนาคตหรืออะไรแบบนี้มิวว่าคนเข้าใจนะ
แต่เงินในการเวรคืนมันต้องคุ้มค่า

คือถ้าทางการรถไฟหรือว่าทางฝั่งชาวบ้าน
อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาได้นะฮะ